ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึง

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ
คุณผู้ชมครับพี่น้องบางคู่สนิทกันเมื่อวัยเด็ก
แต่พอโตแล้วก็ต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง
ไปมีครอบครัวบ้างไปอยู่กับญาติบ้างแยกย้ายถิ่นฐานกันไปแต่สำหรับพี่น้องที่มาในรายการวันนี้ครับ เขาเป็นลมหายใจของกันและกันเราไปชมเรื่องราวชีวิตของพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อก่อนบ้านของพี่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ
จะมาเริ่มลำบากหลังจากที่แม่เสียแล้ว
หนี้ก้อนแรกเกิดจากตอนนั้นเอาโฉนดไปเข้านะคะ
ก็มาเอามาประมาณแปดหมื่นแล้วก็เอามาเพิ่มอีกสองหมื่นก็เลยมาเป็นหนึ่งแสน
หลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวคือเราต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ชื่อนุชนะคะ ชื่อจริงชื่ออารยานามสกุลอมนครค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี
ครอบครัวของพี่ก็มีอยู่ห้าคนนะคะ
มีตัวพี่เอง ลูกของพี่สองคน พัดกับจี
แล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งชื่อปุ้ยนะคะ แล้วก็ลูกของน้องสาวมดเอ็กค่ะ
ตอนนี้อาชีพที่ทำคือขายขนมค่ะเป็นแม่ค้าขนม
ขายแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะว่ามันไม่มีคนออกไปขายให้เราค่ะ
จริงน้องสาวพี่เขาก็อยากออกไปขายให้นะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ไหว
ร่างกายเขาเองก็ไม่ค่อยดีค่ะ
ชื่อนางสาวนิรดี อินจันทร์ ชื่อเล่นชื่อปุ้ย อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ตอนนี้ป่วยเป็นโรคอ้วน ไตรกลีเซอไรด์สูง หอบ แล้วก็ความดันสูง
เป็นโรคอ้วนมาตั้งแต่เด็กๆ คือโตมาก็อ้วน
เมื่อก่อนทำงานร้านข้าวต้มก็ยังเดินไหวปกติอยู่
จนน้ำหนักมันขึ้นมาเรื่อยๆเยอะจัดจนทำไม่ไหวอะ
พอหลังจากเสียแม่ไปถ้าจะขายของอยู่บ้านอย่างนี้
มันก็คงจะหาใช้หนี้ได้ไม่หมดตั้งแสนกว่าบาทนะคะ
พี่ก็ตัดสินใจที่จะไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อที่จะหาเงินมา

ไปทำงานดูแลผู้สูงอายุ รายได้ต่อเดือนหมื่นสอง
หนี้ก็ลด คนที่อยู่ที่บ้านก็ได้กินอิ่ม
อยู่อย่างนั้นประมาณปีกว่าสองปี

แล้วเขาก็ส่งให้ผมเรียนจ่ายค่าเทอมให้ผม
เพราะแม่ผมเขาหาเงินไม่ทันอย่างนี้ครับ
อีกนิดนึงนี่ก็จะหมดแล้ว
แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ

ก่อนหน้าที่น้องจะป่วย ปกติเราก็จะโทรคุยกัน
แล้วพอทีนี้วันนั้นโทรติดแต่ไม่รับ
เหนื่อยมากทำอะไรไม่ไหวไม่มีแรงพลิกตัว
จะลุกทีก็หอบ อยู่ๆขามันหนักก้าวไม่ออก
มันไม่เคยเป็นขนาดนี้ในชีวิต
แล้วมันแบบถ่ายทั้งวันเลยพี่เจ็ดวันอะ
ถ่ายเป็นน้ำคือไม่หยุดเลยอะ

คือในใจตอนนั้นคิดว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว
ก็เลยตัดสินใจต้องกลับ
ป้าผมก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมา
ป้าเขากลัวเสียน้องสาวไปครับ

ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนาทีนั้น

ไหวเปล่า

สมเลยสภาพคือไม่รู้สึกตัว
ตอนแรกพี่คิดว่าแค่จะกลับมาดูน้อง
แต่พอพี่มาเห็นสภาพทุกๆอย่าง

เขาก็คงเหมือนคนที่อยู่กลางทะเลอะ

ก็คงจะจมน้ำตายไปสักวัน
ถึงเราจะเป็นแค่ขอนไม้เล็ก

แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวเขาต้องพยายามด้วยตัวเขาเองด้วย

คอยดูแลเราไม่เคยทิ้งไปไหน

ไม่มีใครทำให้เราขนาดนี้หรอก
สิ่งที่มีค่าในชีวิตมากที่สุด

พี่ก็ยอมคือแม่กับน้อง
คือเป็นพี่ว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดแล้ว

พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงรักเขาขนาดนี้
มันเป็นความรู้สึกตั้งแต่เด็กหรือเปล่า

แต่เรารู้สึกเราทำแล้วเรามีความสุข

มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็สู้มาด้วยกันค่ะ
คือไม่อยากให้พี่สาวเหนื่อยคนเดียว
อะไรที่ทำไหวอยากทำอยากช่วย

สงสารเขาภาระมันเยอะ
ก็พยายามจะสู้ให้ได้ถึงที่สุด
ทำให้ได้เท่าเท่าที่ถึง
ที่สุดที่คนคนหนึ่งจะทำไหว
ในความคิดพี่คือถ้ามันก็ต้องดิ้นรนไป

ถ้าคนเราไม่สู้

เกมมันก็โอเวอร์ไปต่อไม่ได้
ชีวิตมันลืมตาขึ้นมามีลมหายใจสู้ได้ทุกวัน

ตอนนั้นพี่กลับมาพร้อมกับเงินเดือน
ก้อนสุดท้ายพี่ก็ได้เอามาใช้จ่ายภายในบ้านดูแลน้อง
จนเงินหมด ดีก็เลยตัดสินใจ

ไปเข้าได้เงินมา สี่หมื่น บาท
พี่ก็ใช้จ่ายภายในบ้านเก็บเงินไว้ทำทุนขายของ
ซื้ออุปกรณ์มาทำขนมขาย
ตอนนี้ที่เป็นหนี้อยู่ก็ประมาณแสนหกค่ะ
ถ้าพี่มีเงินสักก้อน พี่อยากจะไปใช้หนี้

เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไปขายของก็ได้เข็นไปขายได้
เอาไว้ให้น้องไว้รักษาตัวบ้าง

ใจที่กำลังท้อแท้และหมดหวังของคุณปุ้ยน้องสาว
กลับฟื้นคืนชีพได้ด้วยความรักจากพี่สาวของเธอ
ไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณนุษย์กันนะครับ

สวัสดีมดเล็กลูกเด็กสวัสดีนะครับ

มีกันสองคนค่ะ แม่บอกว่า ให้รักน้อง ให้ยอมน้อง
คือเราเป็นพี่ โตมาเราก็ถูกปลูกฝังว่า
เราต้องเป็นคนดูแลน้องอะ คือมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะ

จำได้เลยว่าไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว
พอรู้สึกว่ามันหมดหวัง
แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดเราตายไปชีวิตเราก็จบมันไม่มีประโยชน์
ถ้าแม่อยู่แม่อยากให้เราทำอะไรเราทำอะไรให้แม่ได้
ก็เลยคิดว่าน้องกับหลานกับลูกเราเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
ต้องอยู่ต่อ เพราะอย่างน้อยสิ่งที่เกิดมาเป็นตัวเราก็คือแม่เราให้มา
ก็เลยใช้ชีวิตนี้คือทำให้แม่อีกครึ่งชีวิต

หนี้สินที่เรามีอยู่เนี่ยเกิดมาจากอะไรครับ
หนี้ก้อนแรกเกิดมาจากตอนที่แม่ตัดขา

เราก็ต้องหากู้มาจนแม่เสีย
ใช่ค่ะหนี้ก็ประมาณเกือบแสน

แปลงแรกเนี่ยนะฮะก็คือเอาไปจำนอง

แล้วตอนนี้ใช้ไปบ้างหรือยังหนี้ก้อนแรกนี้

ที่ไปทำงานกรุงเทพใช่ป่ะ ก็ได้ทรง ครับ
อกด้วยได้ส่งดอกไปบ้าง
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเพราะน้องทำงานไม่ได้ ครับ

ไปทำงานที่ดูแลคนป่วยค่ะ

ที่บ้านคุณยายแถวแถวเตาปูนค่ะ

ดีใจเพราะว่าขายของทั้งเดือน

น้องป่วย เราไม่มีเงินค่ะ
คือใจตอนแรกคิดว่าจะกลับไปทำงานต่อ

ก็เลยจำเป็นต้องเอาโฉนดอีกอันหนึ่ง
เพื่อไปจำนองเอามาเป็นค่าใช้จ่าย
ปุ้ยวันที่พี่นุษย์มาถึงวันนั้นน่ะ
ที่นอนอยู่วันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะที่นอนสมอยู่อย่างนั้น
ตอนแรกนอนซมประมาณเจ็ดวัน
บอกเจ็ดวันเจ็ดคืนนี่ไม่ได้ขยับขยายไปไหนเลย

ลูกเป็นคนถูดูแลทุกอย่าง

แล้วได้ไปหาหมอไหม ไม่ได้ไปค่ะ
ก็คือพี่นุษย์ก็คือพยาบาลและดูแลกันเอง ใช่
จนอาการเขาดีขึ้นใช่ค่ะ
พี่ปุ้ยจริงแล้วพี่ปุ้ยเป็นอะไรอะครับ
เป็นไตรกลีเซอไรด์สูง
ไขมันพอกตับอะไรพวกนี้
ที่ไปเจาะเลือดนะที่พอลุกไหวอะไรไหว
พี่สาวบอกว่าต้องต้องตรวจ
ตอนแรกนึกกลัวน็อกน้ำตาลแบบแม่

ยังไม่ได้รักษาค่ะที่ที่ไม่ไปไหนเพราะว่า
ตอนที่นอนไม่สบายนั้นลูกจะสอบ
แล้วเรากลัวว่าเดี๋ยวเราถ้าเราไปนอนโรงพยาบาล

กลัวเขาตก แล้วห่วงลูก

ถ้าเกิดเราเป็นอะไรหนักเขาพี่สาวเราลำบาก
เพราะทุกวันนี้เขาก็ลำบากอยู่แล้วเราก็
ผมถามหน่อยสิว่าทำไมปล่อยให้จนเป็นอย่างนี้

ปล่อยให้อ้วนแบบนี้มาตั้งแต่กี่ปี
ไม่หนูอ้วนมาตั้งแต่เด็กๆประมาณปสอง
ก็อ้วนมาเรื่อยหนูก็คิดว่าคนอ้วนปกติ ปกติ
ใช่พี่จนอ้วนไปสองร้อยยี่สิบกิโล
ใช่ค่ะ หนูเดินได้สามก้าวปุ๊บหนูหอบ

เงี้ยหนูแบบทำอะไรไม่ไหวเลยอะ

ก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณครึ่งเดือน

ก็เลยเป็นคนดูแลเนี่ยเรื่องอาหารเรื่องอะไร
ลดมาได้ประมาณหกสิบโล

ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อะ ร้อยหกสิบกิโลครับ ร้อยหกสิบค่ะ ขอบคุณค่ะแต่อยากให้ลดอีกแต่มันทำไม่ได้แล้ว สู้ต่อนะ ผมถามในตอนนี้กิจวัตรประจำวัน

วันก็ทำขนมตามออเดอร์
ถ้าไม่มีก็เตรียมของไว้ขายวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
คือรายได้หลักของเรานี่ก็มาจากการทำขนมเลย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

งั้นฝากไว้ด้วยนะครับจริงแล้วฝากไว้ด้วยนะขอขนมร้านพี่นุษย์ก็แล้วกัน
พี่นุษย์เกมต่อชีวิต
หนู ขนมของป้าอร่อยไหม

อร่อยไหมลูกแม่ทำขนมอร่อยไหม

มาถึงลูกชายบ้างลูกชายแม่ปุ้ย

พี่เห็นหนูเช็ดที่พื้นด้วยนั่นคือฉี่

แล้วทุกวันนี้หนูช่วยดูแลแม่ในเรื่องอะไรบ้างลูก

ดีใจค่ะเขาเก่งเราเราตอนเด็กๆเราไม่ได้เก่งแต่เขาเก่ง
เขาเลิกเรียนปุ๊บเขาจะกลับบ้านเลยเขาจะไม่ทะเลถลายเลย
แล้วนอกจากช่วยดูแลแม่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเราเป็นพี่ชายคนโต

ก็ยังต้องช่วยดูแลน้องด้วยเหรอ?

ก็ทำความสะอาดบ้านล้างจานซักผ้าให้ตัวเองซักผ้าให้แม่ครับ
เสาร์อาทิตย์ไปขายขนมให้ ป้า เสาร์อาทิตย์ก็ไปขายของให้ ป้าครับ
ใครไปบ้างเวลาเสาร์อาทิตย์ใครไปขายขนมกับแม่กับป้าบ้าง

ใครนะ ไปด้วยเหรอ เคยเรียกลูกค้าไหมลูก
สมมุติว่าลุงเป็นลูกค้าเนี่ยเดินผ่านมาเนี่ย

ขนมไหมครับพ่อค้าหล่ออยู่ทางนี้นะครับ

ช่วยงานอะไรในบ้านได้บ้างลูกเด็กสองคนอะเด็กน้อย

บางทีก็ช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านเก็บห้อง
แล้วก็บางทีก็ไปช่วยแม่ทำขนมแพ็คขนมข้างนอก

อันนี้เขาจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเยอะ

นุษย์วิกฤตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราที่บอกว่า
ฉันทุกข์เหลือเกินลืมตาขึ้นมาก็ทุกข์

ถึงแม้ว่ารายได้เราจะน้อย

อย่างถ้าเกิดเรามีรถเข็นมันจะดูเป็น จุดขาย
จะทำให้เราขายได้ดีขึ้นมากขึ้น

เดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องช่วยกันตอบคำถาม

คุณผู้ชมครับเราจะสู้หรือว่าเราจะยอมแพ้
นั้นขึ้นอยู่กับการเลือกเท่านั้น
ถ้าเราเลือกที่จะสู้เราก็มีโอกาสชนะสักวันหนึ่ง
แต่ถ้ายอมแพ้เราก็หมดโอกาสทันที
วันนี้เราได้เห็นพลังรักของคนทั้งคู่นะครับ
พี่น้องที่มาต่อสู้ร่วมกันนะครับ
น้องเริ่มไม่ไหวแต่พี่สาวพยายามพยุงกันขึ้นมา

คิดว่าถ้าทุกครอบครัวเป็นแบบนี้นะฮะ

ช่วงหน้าเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจ
ให้ครอบครัวของพี่นุษย์จากจังหวัดนครปฐม
ต่อสู้กับวิกฤตในการตอบคำถามสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้พี่ปุ้ยครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ คิดว่าปุ้ยปุ้ยน่าจะจำได้ ภาพสัตว์ที่ติดอยู่ที่ห้องนอนของคุณปุ้ยภาพใดเรียงถูก